บ้างค่ะเมื่อมีเด็กเอ็นสาว entertain ที่เธอทำงานในเรื่องของการ entertain ต่างๆ เธอก็ไปรับลูกค้าไป entertain ลูกค้าอยู่ดีๆค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าแฟนของลูกค้าหึงหวงค่ะสุดท้ายโอ้โห อืม
โดนล่อลวงขึ้นรถตู้แล้วก็รุมทำร้ายดูสภาพอาการบาดเจ็บของเธอหน่อยค่ะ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
ที่ไปรับงานเนี่ยนะคะเหมือนกับเธอก็แบบโอ้โหไปเจอไปเจอเหมือนกับว่ากลุ่มของตัวลูกค้านี่แหละค่ะนะคะ
มีผู้ชายที่แบบเป็นลูกค้ามาติดพันเธอ ชื่อว่านายเม นายเมเป็นลูกค้านะคะ
ติดพันธุ์เด็กเอ็นคนนี้แหละค่ะแล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนจะจีบ
เรียกให้ชงเหล้าบ่อยๆอันหนูจ้าหนูจ๋ามาชงเหล้าให้หน่อย
แล้วก็เป็นพ่อบุญทุ่มด้วยคือซื้อสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทให้หนึ่งเส้น
แล้วตัวลูกค้าก็คือนายเมเนี่ยอ้างว่าพี่โดนเมียทิ้งอะหนู
ก็เลยมาเด็กเอ็นก็เลยมาดูแลแบบนี้นะคะสักพักหนึ่งพอบอกว่าโดนเมียทิ้งผ่านไปไม่กี่วัน
ตัวผู้ชายที่เป็นลูกค้าส่งข้อความมาหาเด็กเอ็นแล้วก็ต่อว่าพร้อมกับขอตัดขาดความสัมพันธ์กับเธอนะคะ
ทีนี้ต่อมาล่าสุดนะคะวันที่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
ตัวผู้เสียหายเนี่ยก็เดินทางไปทำงานเป็นเด็กเอ็นอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งไปเจอกับเพื่อนที่เป็นเด็กเอ็นด้วยกัน
ชื่อว่านางสาวเฟส ตัวนางสาวเฟสเธอก็เหมือนกับตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันว่า
นางสาวเฟสเนี่ยเป็นนกต่อที่ทำให้เธอโดนทำร้ายหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะ
นางสาวเฟสเนี่ยมาบอกผู้เสียหายว่ามีแขกชาวจีนเรียกให้ไปชงเหล้า
และเดี๋ยวแขกเนี่ยจะขับรถตู้มารับ ทีนี้เธอก็ตัดสินใจรับงานนี้เลย
แล้วก็ไปรอที่บริเวณจุดนัดพบพอรถตู้มาถึงค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าบนรถตู้เนี่ยมีคนหกคนนะคะเป็นผู้หญิงรวมทั้งคนขับด้วย
ก็มารับตัวเธอออกไปขับออกไปได้สามร้อยเมตรโอ้โหรุมตบเธอบนรถตู้ไม่ยั้งเลย
มีการใช้กรรไกรตัดผมตัดผมแบบจนขาดแล้วก็เนี่ยค่ะร่องรอยคงจะเล็บ
คนจะตบคนจะอะไรบ้างต่างนานาจงพกช้ำดำเขียวทั่วร่างนะคะ
และในช่วงจังหวะที่ชุนละมุน ผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า
ได้ยินเสียงหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่าแป้งมึงท้องไม่ต้องทำ
ซึ่งประเด็นเธอบอกว่าคนชื่อแป้งเนี่ยเป็นเมียของนายเมที่มาติดพันเธอก่อนหน้านั้นไง
เธอก็เลยมองว่าโอ๊ยต้นสายปลายเหตุที่โดนทำร้ายเนี่ย
คงเป็นเพราะว่าหึงหวงแน่ๆที่แฟนหนุ่มมาติดพันสาวเอ็นนะคะ
สุดท้ายก็เหมือนเธอโดนทำร้ายเสร็จก็โยนทิ้งถังขยะโยนทิ้งข้างทางเอาไว้
ลองฟังเสียงนาทีเกิดเหตุจากคนเจ็บหน่อยค่ะ มันเป็นทางมืดมืดเขาก็ลุมจิกหัวกระชากหัวหนูด่าหนูเรียกอี ยังยังค่ะยังขับรถอยู่จนจนเหมือนกับว่าคนขับอะค่ะเขาหมั่นเขี้ยวเขา จอดรถซ้อมเราเลย
ก็เลยใส่เกียร์ว่างแล้วก็จอดรถ ใช่ค่ะรถยังวิ่งอยู่ที่ที่กระชากหัวหนูอะค่ะพอคนคนขับรถจอดแล้วเขาก็กระโดดข้ามมาฝั่งข้ามมารถตู้ตรงฝั่งคนนั่งอะค่ะ อ๋อตอนนั้นรถยังวิ่งอยู่
อ่าเขาก็ลุมกระทืบหนูต่อยหน้าหนูชกหนูกระทืบหน้าหนู

ก็ควรจะไปพูดคุยกับสามีตัวเองก่อนไหมหรือยังไงอันนี้

สภ.แม่สายจังหวัดเชียงราย
มีชื่อมีใบหน้าชัดเจนขนาดนี้

อืม